คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องของรถยางแตกกันหน่อย
คือยางแตกมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคนกับเรานี่แหละ
แต่ถ้ามันแตกกันเยอะแยะเลยอะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับถนนเส้นนี้ ลองดูภาพนะคะ ค่ะ
คือมีภาพอันนี้มาจากเฟซบุ๊คผู้ใช้คนหนึ่งค่ะ
เขาเอาภาพภาพนะคะไปโพสต์อยู่ในกลุ่มข่าวนนทบุรี
ถึงชาวนนทบุรีด้วยกันอะ เตือนค่ะเตือนให้ระมัดระวังกันหน่อย อ้อ
ถึงการใช้ถนนจันทองเอี่ยมหลังจากที่รถยนต์ของตัวเองยางแตกถึงสองล้อ
เนี่ยเหล็กเส้นแบบนี้คุณผู้ชมมันโผล่ขึ้นมาจากพื้นผิวถนน
เฮ้ยแล้วมันโผล่มาได้ไง เนี่ยทุกคนสงสัยค่ะแต่
คุณผู้ชมรู้ไหมพี่ปอพอหลัง จากที่พี่เขาโพสต์อันนี้ไป ค่ะ อืม อืม
คนมาให้ความคิดเห็นแต่เป็นความคิดเห็นแบบไหนรู้ไหมคะ
ยังไงคะ อ๋อคือเจอเหมือนกัน แตกเหมือนกัน ใช่แล้วเพียบเลยค่ะ
คนที่เจอแล้วก็เอาแนบภาพมาด้วยว่าเนี่ยเราก็เจอแบบนี้
มากันหลายคนเลยทีเดียวจำนวนมาก ทีนี้ค่ะแหม ค่ะ
เขาก็มีการติดแท็กไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ให้มาดูแลถนนจุดนี้หน่อยทีมข่าวไทยรัฐของเราก็ต้องไปสืบหาความจริงละค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่ซอยจันทองเอี่ยม
ที่หมู่สี่ตำบลบางรักพัฒนานะคะ
ปรากฏว่าทีมข่าวของเราก็ไปเห็นว่า
เขาจะสร้างเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้างสักแปดเมตรนะคะ
แล้วก็พบว่าถนนทั้งสองเลนเนี่ยยังเป็นถนนลูกรังค่ะ
มีฝนตกลงมาต่อเนื่องเลย
แล้วก็มันยังเป็นโครนสีแดงด้วยพอมันเปียกมันก็เป็นดินโครนแบบนี้แหละนะ
บางจุดเขาบอกมีชาวบ้านเอาต้นกล้วยไปปักไว้นะ
มาอย่างเงี้ย ค่ะ อันนี้มันคือเหล็กเส้นจริง
คุณผู้ชมก็คิดดูดิถ้าขับไปอะรถจะไม่ยางแตกได้ยังไง อืม
เขาบอกว่าบางจุดมีชาวบ้านเอาต้นกล้วยไปปักไว้แต่ก็ยังมีรถเนี่ยผ่านสัญจรไปมาอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้เสียหายคนนึงค่ะเขาเป็นชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกว่าที่ผ่านมาจริงก็รู้มาตลอดนะว่าโครงการนี้เขาพยายามปรับปรุงถนนอยู่
ก็รู้ว่าผู้รับเหมาเนี่ยกำลังดำเนินการแต่ที่เอาข้อมูลไปโพสต์ก็คืออยากจะให้หน่วยงานอะ
คือไม่ได้อยากให้มารับผิดชอบค่าเสียหายอะไรก็ไม่ได้จะเรียกร้อง
แต่ขอคืออยากให้ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนให้มันชัดเจนหน่อยอะลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าเขาปิดถนนแต่แต่จริงจริงแล้วมันมันปิดแบบปิดเป็นช่วงระยะเวลาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าก็ยังมีประชาชนเนี่ย
อยากปิดก็คือปิดให้มันเป็นถาวรจริงเลยเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ได้ปิดแบบถาวรจริงเลย

มีครับมีจะต้องออกข้างหลังทางโลตัสทางนู้นครับ

แต่ถ้าคนที่เนี่ยมันมีพวกบ้านเช่าพวกอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเขาก็ไม่สามารถใช้ทางพวกนั้นได้อะไรอย่างนี้ครับ
ระหว่างที่เรากำลังสัมภาษณ์อยู่รถสัญจรไปมาตลอดนะ

คือป้ายเมื่อสักครู่ที่ดิฉันเห็นว่าแบบยังปิดในการปรับปรุงเนี่ย
มันเป็นป้ายแบบป้ายชั่วคราวอะค่ะ
แล้วมันก็ล้มแล้วมันก็ล้มอยู่อย่างนี้

เราจะเข้าใจไหมว่าอ๋อคือลื้อป้ายออกไปแล้ว

ทีนี้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยพูดคุยค่ะและสอบถามกับทางด้านของนายกิจกล้อง
นายกเทศบาลเมืองบังรักพัฒนาค่ะ
ก็ไปสอบถามข้อที่จริงกันหน่อยว่าเอ๊ะถนนเส้นนี้มันยังไง
ทีนี้คุณกิตกล้องเขาบอกนะคะว่าถนนเส้นนี้มันอยู่ระหว่างการก่อสร้างจริง
ทางผู้รับเหมาเอาจริงนะเขาเอาป้ายมาติดตั้งแจ้งเตือนไปแล้ว
ให้ชาวบ้านเลี่ยงไปใช้ถนนเส้นอื่น
แต่แต่มันมีผู้ไม่หวังดีค่ะไปเอาป้ายออกด้วย
เอาอย่างนี้ลองฟังเสียงท่านนายกเล็กดูค่ะ

แล้วก็ให้เขาไปติดตั้งป้ายแจ้งเตือนให้มันชัดเจน

คนที่เป็นผู้ไม่หวังดีไปเอาป้ายออกไปยกไม้กั้นออก
เตรียมพิจารณาดำเนินคดีนะคะ
อะแน่นอนว่าทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเขาเดือดร้อนด้วยนะ

ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าไปเลยนะหลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ